ทีนี้พาต่อคุณผู้ชมที่โคราชนครราชศรีมาฮุกสามหนึ่งทำงานกันเหนื่อยเลยนะคะ
ไปช่วยน้องหมาตัวนี้ค่ะเพศเมียนะคะ
หัวมันไปติดอยู่ที่ห้องเครื่องแบบนี้
โอ้โหต้องก้มเงยงัดแงะกันแบบนี้
แต่พี่เบิร์ตรู้นะว่าโฟกัสอะไร

ทะเบียนเก้าหกเก้าแปดครับ โอ้โหไวมากน้องผม เอาใจช่วยน้องด้วยสิ เอาใจเอาใจช่วยน้องอยู่ไง
ด้วยนั้นน่าสงสารมากเลยนะคะ
ไปยังไงล่ะลูกเอ้ย นั่นสินี่เนี่ยต้องฉีดน้ำนี่เห็นไหมให้น้ำมันแบบนี้คือมัน
คือมันลักษณะคือเพลียอ่อนเพลียหิวโซเลยแหละ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งค่ะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีหมาเนี่ย
ติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วเนี่ยติดนานกว่าสองชั่วโมงนะพี่เบิร์ต
ก็เลยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะหมาตัวนี้เป็นหมาเพศเมีย
อายุหนึ่งปีสามเดือนชื่อว่าเจ้าบิวหัวมันเนี่ยมุดเข้าไปติดอยู่ใต้ท้องเครื่องยนต์
รถคันนี้เมื่อกี้ก๊อฟบอกไปแล้ว ทะเบียนกไก่ททงเก้าหกเก้าแปดอุดรธานี
จอดอยู่ที่บ้านเลขที่ไหนก็ไหนแล้วเอาบริเวณโดยรอบไปด้วยเลยนะคะ
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บ้านเตาเหล็ก ตำบลกุด โบดอำเภอ เสริงสาง จังหวัดนครราชสีมานะคะ คิดว่าคัน ตัวนี้ เราจะบ่
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ช่างเนี่ยมาขันน็อตและพยายามที่จะดึงตัวเนี่ย
โดยเฉพาะช่วงหัวของเจ้าบิวเนี่ยให้หลุดออกมาจากซอกหม้อพับอุ้ยตายแล้วเจ้าบิวลูก
พี่อย่าไปดึงแบบนั้นมันเจ็บ โอ้ มันเจ็บ ย โอ้ย
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะสามารถนำเจ้าบิวออกมาได้สำเร็จนะคะ
ท่ามกลางความยินดีนี่ไงบิวออกมาแล้วนะคะ
ท่ามกลางความยินดีของเจ้าของแล้วก็เพื่อนบ้านที่มาคอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของเจ้าบิวเนี่ยก็คือคุณเรไรแสงบุญรามอายุห้าสิบสามปี
เขาบอกว่าเจ้าบิวเนี่ยมันเป็นหมาที่สนนะชอบมุดนู่นมุดนี่เช่นใต้ถุนบ้านใต้หลังคา
ชอบมากคือใต้ท้องรถโดยเจ้าบิวเนี่ยเอาหัวเข้าไปดมกลิ่นหาหนูหรือว่าแมว
ทำแบบนี้เป็นประจำที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์หัวติดแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุได้จ้างช่างเนี่ยมาต่อเติมบ้าน เมื่อรถช่างมาถึงแทบจะจอดยังไม่สนิทเลยเจ้าบิวก็วิ่งเข้าไป
แล้วมุดไปใต้ท้องรถแบบนี้ค่ะ บิวจอมมุดนะ บิวจอมมุดนะครับ